นี้ไหนมาเช็คสถานะหัวใจนิดนึง
โสดบ้างยกมือขึ้นค่ะ

โอ้โหยกมือกันเต็มห้องส่งเลยนะคะไม่ใช่อะไร
เขาถามคำถามนี้ขึ้นมาใครโสดยกมือขึ้น
แล้วมินยกมือขึ้นแบบนี้
แต่เดี๋ยวนะเขามีแฟนชื่อพี่โอ๊ตไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปดูภาพหน่อยจ้ะนี่คุณผู้ชมภาพนี้ล่ะค่ะ
โสดยกมือขึ้นเป็นภาพต้นเหตุค่ะ
น้องมินเนี่ยโพสต์ลงไอจีนะคะคือเป็นภาพที่สวยแซ่บแหละ
สีชุดเอยนะก็เป็นสีเดียวกับกรวยจราจรแหม
ช่างแมทจริงค่ะแต่ที่มันต้องโฟกัสก็คือแคปชั่นนี่แหละ
บอกว่าใครโสดยกมือขึ้นแล้ว ท่าโพสของมินก็คือแบบชูมือขึ้นแบบเนี้ย อืม
ต่อมเอ๊ะค่ะคุณผู้ชมของเราก็เริ่มทำงานเลย
ทำไมมินเนี่ยบอกว่าตัวเองโสดนะทีนี้เราก็เลยขอไปนั่งย้อนดูไทม์ไลน์ในไอจีของมินหน่อยก็แล้วกัน
ปรากฏว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะ
โมเมนต์ความหวานของมินกับไฮโซโอพิทักษ์นะแฟนนุ่ม

เอ๊ะเอ๊ะสองแล้วนะ
หรืออาจจะเป็นเพราะสถานการณ์โควิดทำพิษหรือเปล่า
ทำให้แบบไม่มีเวลาได้เจอกันอะไรอย่างนี้
เออนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ อะไปก็ไปให้สุดจ้ะต่อมเอ๊ะของเราก็ยังทำงานต่อ ไม่ใช่แค่ไม่มีโมเมนต์ภาพหวานๆนะนานเกือบ ครึ่งปีเท่านั้น พี่แจ๊ควัน ค่ะ อืมค่ะ
เกิดของสองคนนี้น้องมินเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบแปดเมษา

เลี่ยกันปกติเขาต้องลงรูปสวีทนี่
แค่วาเลนไทยเขาหอบดอกไม้ใหญ่โตมาให้กันเลยอะ
คนเป็นแฟนกันแฮปปี้เบิร์ตเดย์สักคำต้องมี
มีนะสำรวจแล้วไม่มีนะคุณผู้ชม
นี่แหละคนเขาไปจับสังเกตเหมือนพี่แจ๊คนี่แหละ
เขาก็เลยแบบเอ๊ะคู่นี้ชักยังไงยังไงแล้วสิ
พอมาเจอโพสต์น้องมินถามใคร โสดยกมือขึ้นเท่านั้นแหละนี่ แหมชาวเน็ตจับโยงกันเก่งเลยน้องมินโสดแล้วหรือเปล่าก็เลยต้องมา ถามพี่แจ๊ควันนี้แหละจ้ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะอืม ค่ะ พี่แจ๊กกะรีนก็ทำหน้าที่ให้นะคะ สอบถามแหล่งข่าวคน
ตอนนี้นะคะน้องมีนเนี่ยคือลุยลงพื้นที่นะคะ
คอยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากโควิดอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องว่าเลิกจริงไม่จริงนั้นนะคะเขาก็หัวเราะแห้งมาให้เราฟังอะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมยังไงก็ตามแต่นะคะรอฟังคำตอบจากน้องมีนพิชยาแล้วกันเน
คือตอนนี้ไม่ว่างเพราะว่าช่วยคนอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ก็รอดูแล้วกันนะคะคนสวยเนาะขนาดยกมือขนาด